ดูความคืบหน้าอาการของน้องนีนี่หน่อยนะฮะ
น้องนีนี่เป็นเด็กหญิงวัยสองขวบสามเดือนนะครับ
อยู่ที่จังหวัดหนองคาย คือคุณพ่อคุณแม่ก็ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนมา ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่หนองคายเนี่ยก็ช่วยประสานทางฝ่ายปกครอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือดูแลน้องเรียบร้อยแล้ว
คือบอกปกติคุณย่าจะดูแลใช่ไหมแล้วคุณย่าเพิ่งเสียชีวิต

แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่มารับไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้
เพิ่งสองขวบสามเดือนนะครับบ้านอยู่ที่หมู่บ้านสวยหลงหมู่๔
ตำบลโพนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ

เราตรวจสอบความคืบหน้าอาการของน้องนีนี่เนี่ย
ทางคุณหมอท่านบอกว่าน้องเป็นโรคดักแด้นะฮะ
หรือที่เรียกว่าเด็กดักแด้ ไม่ใช่สะเก็ดเงินนะครับ
คุณหมอชวมัยสืบนุการนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายนะครับ
นายแพทย์ชวมัย บอกถึงอาการของน้องนีนี่ล่าสุดนะวันนี้นะครับ
อาการดีขึ้นจากเมื่อวานที่รับตัวเข้ามารักษา
ตอนนี้เด็กสามารถดื่มนมได้กินขนมได้มีงองแงบ้าง
ในช่วงเวลาที่ต้องล้างแผลที่มันอักเสบเนื่องจากมันจะเจ็บมันจะแสบ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิดนะครับ
มีแม่ของเด็กมาคอยดูแลนะครับ ส่วนอาการของโรคดักแด้นะฮะ
ก็มีความจำเป็นจะต้องส่งต่อไปยังแพทย์ผู้มีความชำนาญเฉพาะด้าน
เป็นผู้ประเมินอาการแล้วก็รักษาต่อไป เดี๋ยวทางโรงพยาบาลหนองคายเนี่ย
จะส่งตัวน้องไปยังโรงพยาบาลที่มีความพร้อมในการรักษาต่อ
วางแผนนะครับว่าถ้าเกิดว่าอาการติดเชื้ออะไรทุกอย่างดีขึ้น
ก็จะได้มีโอกาสส่งตัวไปยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะ
เพราะว่าเรื่องโรคนี้เป็นโรคที่หายากนะครับ
เป็นโรคที่เกิดแล้วยากมากที่ที่ต้องมีการดูแลเฉพาะด้านนะครับ
ก็ตั้งใจว่าจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่นคือมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ตอนนี้ก็ตัวน้อยก็ยังทานทานนมได้นะครับ
แล้วก็ ก็บ่นร้องเจ็บบ้างนะบริเวณแผลที่มีการอักเสบครับ
เดี๋ยวจะส่งไปยังโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ค่ะ
อาการของโรคดักแด้นะครับนายแพทย์สุรพลเอียตระกูลภัยบูล
กุมารแพทย์หัวหน้ากลุ่มงานกุมารเวชกรรมของโรงพยาบาลหนองคายบอกว่า
อาการของโรคดักแด้หรือว่าเด็กดักแด้ เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมของเซลล์ผิวหนังนะครับ
ซึ่งประวัติการรักษาของน้องนีนี่เนี่ยพบว่าเด็กเคยรักษาจากโรงพยาบาลที่ระยองมาก่อนนะฮะ
แรกเกิดนะครับยังไม่มีความผิดปกติอะไรนะฮะตอนแรกเกิดที่โรงพยาบาลระยอง
แต่พออายุประมาณหนึ่งขวบผิวหนังเริ่มผิดปกติแห้งแล้วก็ตกสะเก็ด
โดยเฉพาะรอบดวงตาที่หนังตาแห้งนะครับ แล้วก็มีที่ ลิ้นด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางโรงพยาบาลหนองคายก่อนหน้า
นี้เคยแนะนำให้เด็กไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นมาก่อนแล้ว
ในการเดินทางต่างนะครับก็เลยพาน้องไปรักษาที่หมอพื้นบ้าน
รักษาตามอาการจนกระทั่งตอนนี้น้องอายุสองขวบสามเดือนอาการก็หนักขึ้น
แต่ตอนนี้อยู่ในมือหมอแล้วนะฮะน้องนีนี่มีอาการไข้นะครับล่าสุดนะฮะ
ผิวหนังรอบศีรษะใบหน้าและดวงตามีน้ำเหลืองด้วยนะครับ
แพทย์ตอนนี้รักษาด้วยยาปฏิชีวนะแล้วต้องดูแลผิวหนัง
เปลี่ยนผ้าพันแผลวันละสองครั้งอาจทำให้น้องเจ็บบ้างเวลาล้างแผลนะครับ
ดักแด้เป็นโรคทางพันธุกรรมนะฮะส่วนใหญ่จะมีประวัติสืบเนื่อง
จากเรื่องของการแต่งงานในเครือญาติด้วยทำให้มีความผิดปกติทางยีนมาสู่ลูก
ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาให้หายขาดนะครับเป็นการรักษาแบบประคับประคอง
บอกว่าตอนนี้มีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือลูกสาวแล้ว
เพราะฉะนั้นขอฝากแจ้งข่าว ว่าไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ฝากถึงทุกคนด้วยเดี๋ยวจะมีมิจฉาชีพเนี่ยฉวยโอกาส
เอาเรื่องราวของน้องนีนี่เนี่ยไปเปิดรับบริจาค
ขอยืนยันว่าไม่มีนะฮะเพราะว่ามีหน่วยงานของรัฐเนี่ยมาช่วยเหลือ

ค่ะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนีนี่และครอบครัว
คุณผู้ชมส่งข้อความมาให้กำลังใจกันเยอะเลย